วันนี้ ห้า มิถุนายนตรงกับวันสิ่งแวดล้อมโลก
วันที่มนุษย์ทุกคนจะต้องช่วยกันตระหนัก
ถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
โดยเฉพาะที่เมืองไทยนั้นนอกเหนือจากปัญหาขยะพิษแล้ว
เรายังมีปัญหาสารพิษตกค้างจากยากำจัดแมลงและศัตรูพืชด้วยนะครับ
ก็เลยทำให้กลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนต้องออกมาเคลื่อนไหว
ให้รัฐบาลยกเลิกการใช้สารอันตรายเหล่านี้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เครือข่ายสนับสนุนการแบนสารพิษที่มีอันตรายร้ายแรง หกร้อยแปดสิบหก

เดินทางมาที่ศูนย์บริการประชาชน
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ทบทวนมติคณะกรรมการวัตถุอันตราย

ยังสามารถใช้สารพาราควอต
และสารคอไพริฟอสในการเพาะปลูกต่อไปได้

ทั้งตัวแทนเกษตรกรผู้เพาะปลูกผู้บริโภค
รวมถึงสิ่งแวดล้อมข้างเคียง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

เพื่อยื่นไปยังคณะกรรมการวัตถุอันตราย

ทางฝ่ายพวกเราเนี่ย มีคณะกรรมการหรือมีฝ่ายวิชาการที่ มาช่วยเนี่ยมาบอกข้อเท็จจริงนะครับทางกระทรวงเกษตรก็จะรับเป็นเจ้าภาพในการเสนอข้อเท็จจริงใหม่ภาษากฎหมายเรียกว่าข้อเท็จจริงใหม่ ส่งไปให้คณะกรรมการวัตถุอันตรายเนี่ยเขาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ทำได้ นะครับนะครับ สารพาราควอตเป็นยาฆ่าหญ้าที่คนทั่วไปรู้จัก
ในชื่อทางการค้าว่ากรัมมักโซน

นอกจากนี้ยังสามารถผ่านจากมารดา

ส่วนคอไพริฟอสเป็นสารเคมีฆ่า
แมลงที่ส่งผลกระทบต่อแม่และเด็ก
โดยเฉพาะพัฒนาการของเด็กทำให้มีอาการสมาธิสั้น
ไปจนถึงความบกพร่องพัฒนาการรอบด้าน
นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการทำงานของต่อมไร้ท่อ
และมีแนวโน้มเป็นมะเร็งลำไส้ได้
หนึ่งในเครือข่ายสนับสนุนการแบนสารพิษ
เผยในรายการขีดเส้นใต้ประเทศไทยว่า
สารเคมีเหล่านี้ตกค้างอยู่ในผักผลไม้

อยากให้รัฐบาลยกเลิกโดยเร็ว
ตามหลายประเทศที่มีการยกเลิกสารพิษดังกล่าวไปแล้ว คือต้องบอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยมี ห้าสิบสาม ประเทศที่แบนแล้วนะคะ
อัศวินิยาลาวกัมพูชาสหรัฐอารับเอมิเรตคูเวทแบนแล้ว
แอฟริกานี่ก็แบนเกือบหมดแล้ว ไม่เป็นไร
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้ออกมาย้ำถึงการรับฟังความเห็นของทุกคน
โดยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

รวมทั้งหามาตรการรองรับทดแทนให้แก่เกษตรกรด้วยเช่นกัน